เย็นนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นนะคะ
อย่าเพิ่งท้องร้องนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดู
การแข่งขันทำไข่เจียว
คุณค่ะนี่คือบรรยากาศการแข่งขันทำข้าวไข่เจียวมันต้องแข่งกันเลยเหรอ

ตอนมันไข่มาก
ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ แปด และ เก้า ธันวาคมนี้นะคะคุณ
คุณดูลีลาแล้วก็เมนูไข่ที่ทำอวดกันเนี่ย
กรรมการอย่างปาเต็ดยุทธนาเพิ่งหายป่วยใหม่นะ
พี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่พี่ต้าพาราดอกนี่กลืนน้ำลายกันเป็นแถวเลยคุณ

คือนอกจากมันใหญ่มากแล้วมันไข่มากด้วย
ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะทานอะไรเย็นนี้
ดิฉันแนะนำเลยว่าข้าวไข่เจียวแน่นอน

ด้วยการที่นำเอาน้ำพรงน้ำพริกหรือว่าเอาส่วนผสมต่างมามา

เชื่อเลยว่าเราจะหิวข้าวไข่เจียวได้ขนาด

กินไข่เจียวกัน ไปกินข้าวกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะเอาล่ะ